คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะเป็นวันกัมพลวัชรพล
แล้วก็เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตการ
นายกัมพลวัชรพลอดีต

มีการจัดงานวันกัมพลวัชรพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะ
ช่วงกลางวันแบบนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง

รายงานจากสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เป็นประจำทุกปีค่ะในงานวันกัมพลวัชรพล
จะมีการประกาศรางวัลกัมพลวัชรพลด้านสื่อสารมวลชนยอดเยี่ยมนะคะ

ผู้บริหารไทยรัฐได้ร่วมกันสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ภายในสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
คุณหญิงประณีสินวัชรพลประธานกรรมการบริษัทวัชรพลจำกัด
คุณยิ่งลักษณ์วัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวัชรพลจำกัด
คุณสราวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี

ได้ทำพิธีบวงสวงสารพระชัยมงคล
รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ภายในสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เนื่องในวันกัมพลวัชรพล
เพื่อระลึกถึงผอกัมพลวัชรพล

เพื่อชุมชนในชนบทที่ท่านได้มีคุณอุปการณ์ต่อวงการสื่อสารมวลชน

ในโอกาสเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการ

ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ส่วนงานร้อยปีชาตการกัมพลวัชรพล
ในช่วงบ่ายคุณหญิงกรยาโสพลพนิษฐ์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นประธานในงานโดยจะมีพิธีมอบรางวัล
กัมพลวัชรพลวิทยานิพลด้านสื่อสารมวลชนยอดเยี่ยม
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลโรงเรียน
รัฐวิทยาดีเด่นรางวัลครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
รางวัลผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
และในวาระพิเศษนี้ค่ะจะมีการมอบรางวัล
เรียงความในหัวข้อกัมพลวัชรพล
บุคคลสำคัญของโลกนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นด้วยค่ะ
และที่สำคัญนะคะในช่วงบ่ายจะมีปาฐกถาพิเศษเรื่อง
กัมพลวัชรพลชี้ทิศทางอนาคตประเทศไทย
โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประเวศวศรีค่ะ
สุพัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ ขอบคุณคุณสุภัตรานะคะ รายงานบรรยากาศช่วงเที่ยงให้ได้ติดตามกัน